มาเสิร์ฟความจิ้นของคู่นี้กันก่อนเลย

ณเดชน์กับยายากันเวลาทำอะไร

มีกระแสข่าวเมาส์ข่าวลือเล็ดลอดออกมาตลอด

น้องยาย่าเนี่ยมีหนุ่มมาขายขนมจีบเพียบเลย
ที่สำคัญโปรไฟล์แต่ละคนเนี่ยไม่ธรรมดา

ซ้อเป็นนักกีฬาทีมชาติอะไรแบบนี้ออกมานะคุณผู้ชม
แฟนคลับก็ใจเสียอยู่ไม่น้อยเลย
แต่ว่าล่าสุดคู่นี้เนี่ยเขาควงคู่กันมาออกงานอีเวนต์นะคะคุณผู้ชม
ที่สำคัญงานนี้เนี่ยนอกจากพี่สื่อจะกระชุ่มกระชวยหัวใจแล้ว
เชื่อว่าบรรดาแฟนคลับที่ถือป้ายไฟมารอณเดชน์กับยายาเนี่ย
กระชุ่มกระชวยหัวใจไปพร้อมกันอย่างแน่นอนนะคะ
เพราะว่าพี่แบร์เนี่ยเขาสาดความหวาน
ด้วยการบอกบอกอะไรไปฟังพร้อมกันเลยดีกว่า
ไม่รู้จักใครก็ไม่รู้ไม่เคยเจอกันเพราะเราไม่ใช่เพื่อนกันเราไม่สนิทกัน เราไม่เคยไม่เคยเจอตามงานหรือว่าได้พูดคุยอะไรกับเขาเลยใช่ไหม ไม่เคยค่ะมันก็แอบ
เราเริ่มจากการเป็นเพื่อนกันนะครับเพราะสุดท้ายสุดท้ายแล้วจะจบ

ว่าไม่มีวันนั้นแล้ววันนี้คืออะไรแล้ววันนี้

ขินเลยเนาะคุณเนาะ ก็รักเขาอะครับ
เอาล่ะตอนนี้แฟนคลับสบายใจได้เชื่อฉัน